ขยับต่อไปดูร้านเด็ดเกวียนหักคือไม่ได้กินอร่อยจนเกวียนหักนะ
และร้านนี้เนี่ยมี สองสาม เมนูมาปะกันน่ารับประทานเหลือเกิน
ต้นมังคุดเนี่ยอยู่ตรงต้นมังคุดเลยฮะ
ร้านนี้มีสองเมนูเด็ดก็คือ
ตีน ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่เต็มเลย

เนื้อนุ่มเปื่อยรับประทานได้เลย

และน่องไก่เนี่ยเวลารับประทานเนี่ยอย่าใช้ซ่อมให้เป่าเบา
มันจะรูดออกมาเลยครับ มันรุ่ยเองเลย มารูดเข้าปากแล้วนะส่วนข้างซ้ายมือก็เป็นตีนไก่
ผมชอบไอ้ไอ้มะละที่เขาต้มอยู่ในน้ำซุปอย่างนี้ โอ้ ใช่ แล้วน้ำซุปเขาเคี่ยวเคี่ยวครึ่งวันน่ะ
ไม่ต้องอะไรกับพี่นะชอบเหมือนกันทุกอย่างเลยเออมันจะไปแย่งไง รสเด็ดรสเด็ด
นอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่หรือตีนไก่แล้วก็มีขาหมูคากิ
นุ่มขนาดไหนนุ่มขนาดแบบเอาเอาลิ้นแตะ
แทบจะละลายในปากแล้วเหมือนเนื้อของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ
ร้านนี้ราคากันเอง สามสิบ ราคาธรรมดา สี่สิบ ก็มีด้วยนะฮะ
ให้บริการตั้งแต่ช่วงเช้า เก้าโมงถึงบ่ายสาม
เขามีคนปักหมุดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
หรือสนใจอยากจะไปให้กรุงเทพไปได้ป่ะ
อย่าเพิ่งรีบไปเลยให้คนแถวนั้นเขากินไปก่อน

อยู่ตำบลเกวียนหักอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีฮะ

แล้วพี่กินไม่เกรงใจคนอื่นเลย เราก็หิวเหมือนกัน